สมุทรปราการนี่ก็มีเหตุการณ์ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับอายุสี่สิบสองปี
เธอถูกฆ่านะครับแล้วก็ทิ้งศพเอาไว้ที่บ้านพักที่สมุทรปราการเนี่ย
คาดว่าอย่างน้อยก็เจ็ดวัน
เพราะว่าครั้งสุดท้ายที่แม่ได้ติดต่อ

หลังจากมาพบศพลูกสาวที่อยู่ในบ้านเนี่ยนะ
ทรัพย์สินสร้อยแหวน
ของลูกสาวเนี่ยหายไปด้วย แฟนนุ่มที่เป็นแฟนใหม่ของลูกสาวก็หายไป
ตอนนี้ก็ยังตามตัวไม่เจอคาดว่าน่าจะเป็นคนร้าย ค่ะ

อยู่ในพื้นที่อำเภอบางสาวทงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
สพบังเสาทงไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับหลังจากที่มีคนแจ้งว่า เจ้าของบ้านเนี่ยเสียชีวิตอยู่นะฮะ
เจ้าของบ้านที่เสียชีวิตชื่อนางสาวรัติกาเกียรติกล้องนนอายุสี่สิบสองปี
นะครับ คือเสียชีวิตในสภาพศพก็คือใส่ชุดนอนอยู่นะฮะแล้วก็มีคราบเลือดเนี่ยแห้งเกลอะกรังแล้ว
อยู่ที่พื้นห้องนอนชั้นสองนะครับคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าเจ็ดวันนะครับ
จากการตรวจสอบเบื้องต้น พบว่านางสาวรัติกา เป็นคนที่มีฐานะดี
มีรถยนต์เนี่ยสองคันคันหนึ่งจอดอยู่ที่บ้านอีกคันหนึ่งจอดทิ้งไว้ที่ตลาดศรีวารี
ซึ่งขายของชำอยู่ที่นั่นมีร้านขายของ ปกติแล้วอยู่กับแฟนนุ่มนะฮะที่บ้าน
หลังนี้แต่ผู้ชายคนนี้หายตัวไปครับท่านผู้ชมครับตำรวจกำลังเร่งติดตามตัว
อยู่นะครับว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นนะถ้าเป็นแฟนของนางสาวรัติกานะครับ
แล้วดูข่าวอยู่คุณก็ต้องรีบมาหาตำรวจสภ.บางเสาธงเพื่อมาให้ข้อมูลว่ามัน
เกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
วันนี้ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับนี่ฮะได้คุยกับคุณแม่ของนางสาวรัติกา
ที่เสียชีวิตนะครับชื่อว่าคุณแม่สุนีคุณแม่อายุหกสิบปีแล้วนะครับ
วันนี้แม่กับญาติญาติก็มาที่บ้านนะครับมาขนข้าวของเพื่อเอากลับไปอยู่ที่บ้านเกิด
ที่ประจวบคิริขันธ์นะครับ คุณแม่สายสุนีนะฮะซึ่งเป็นแม่ของผู้
ตายเนี่ยบอกกับคุณระวีการผู้สื่อข่าวของเรานะครับแม่ก็ร้องไห้ตลอดนะฮะ
สุดท้ายที่ได้คุยกับลูกสาว ตอนนั้นโทรคุยกันทางไลน์นะครับ ลูกก็เล่าให้ฟัง
ว่ามีปัญหาทะเลาะกับแฟนนะเป็นแฟนใหม่นะครับทะเลาะเรื่องอะไรทะเลาะเรื่องลูกติด
ของฝ่ายชาย หลังจากคืนนั้นแม่บอกว่าพยายามติดต่อลูกสาวเหมือนกับทุกวัน แล้วติด
ต่อไม่ได้อีกเลยนะฮะตั้งแต่คืนวันที่ยี่สิบสามสิงหาคม โทรไปยังไงก็ไม่รับสายส่ง
ข้อความไปแชทไลน์ไปหา ก็ไม่อ่านไม่ตอบ แม่ก็เลยไปหาแฟนเก่าของลูกสาว แล้ว
ก็ไปบอกญาติญาติบอกเออมาช่วยกันดูหน่อยมาที่บ้านของลูกหน่อยอยู่ที่บางสาวทง
มุดปราการเนี่ยบอกมาดูด้วยกันหน่อยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ พอมาหาที่บ้านนะฮะ
พบว่าบ้านเนี่ยปิดเงียบ ไม่มีคนอยู่นะครับ ตอนนั้นแม่บอกแม่ก็ไม่กล้าเข้า นะฮะเพราะว่า
บ้านเนี่ยปิดเงียบนะครับ แต่มีคนในหมู่บ้านบอกแม่ว่า ยี่สิบสี่ สิงหาคม
แฟนของลูกสาวเนี่ยเป็นแฟนใหม่นะ ไปขายของที่ตลาดคนเดียวลูกสาวไม่ได้ไป
ทีนี้แม่ก็เห็นท่าไม่ดีนะ แม้ว่าจะต้องกลับไปแล้วไม่กล้าเข้าบ้านลูกในวัน
ช่วงยี่สิบสี่สิงหาคมอะไรอย่างเงี้ย ก็ย้อนกลับมาใหม่สามสิบสิงหาคมมาอีกทีนึง
เพราะตั้งแต่ยี่สิบสามสิงหาคมมาสามสิบสิงหาคมเจ็ดวัน ก็ยังติดต่อลูกสาวไม่ได้
เพื่อจะเปิดบ้านเข้าไปนะเพราะว่า ท่าทางจะไม่ดีแล้ว โอ้โหคุณแม่
บอกว่าพอเปิดบ้านเข้าไปเท่านั้นนะฮะกลิ่นเหม็นเน่านี่
โชยมาเลย แล้วคุณแม่บอก คือศพของลูกสาวเนี่ยเขาอยู่ห้องนอนชั้น
สอง เปิดบ้านชั้นล่างนี่กลิ่นเหม็นเน่าโชยไปเลยได้กลิ่น
เท่านั้นแหละแม่บอกแม่สุดเลย คือแม่สุดเลยฮะพอเปิดประตูบ้านได้
กลิ่นเนี่ยแม่สุดเลยคิดเลยว่ามันต้องเกิดอะไรขึ้นแน่แต่แม่ไม่
กล้าขึ้นไปดู ให้น้องสาวของแม่ขึ้นไปดูนะครับก็คือน้าของ อืมค่ะ

นั่นแหละฮะลูกสาวเสียชีวิตอยู่ห้องนอนข้างบน
เดี๋ยวฟังคุณแม่นะฮะ

แต่เวลาเวลาแฟนเขากลับไป

สิ่งไม่ดีเกิดขึ้นกับลูกแน่

แม่ไม่กล้าดูลูกเลย
แม่อยากเห็นเขาตอนสวย
ไม่อยากเห็นกับสภาพแบบนี้
แม่ชวนเขาครั้งสุดท้ายที่ตัวแม่ชวนเขากลับไปอยู่บ้าน

แต่เขาเขาก็บอกเอออยากไปเนอะว่าอย่างนี้
ไม่คิดว่าการชวนครั้งนี้จะเป็นการชวนครั้งสุดท้าย

ไปบ้านที่ไร้วิญญาณ
ทีนี้มันก็ต้องตามตัวแฟนของนางสาวรัติกาที่อยู่ด้วยกันให้ได้นะครับ
เพราะว่าหายตัวไปนะฮะยังหาไม่เจอนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เนื่องจากสภาพศพของนางสาวรัติกาเนี่ย
ตำรวจบอกว่าต้องรอผลผ่าพิสูจน์
อย่างชัดเจนนะฮะอย่างละเอียดก่อนนะครับ

แต่เบื้องต้นเนี่ยคือแพทย์ระบุว่าหัวใจล้มเหลว

ไม่มีการยิงการแทงการต่อสู้ทำร้ายเนี่ยมันยังไม่ชัด
เพราะว่าศพก็หลายวันแล้วมันก็ขึ้นอืดด้วยนะครับ

ก็เลยไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
จะมีคนทำร้ายไหมหรือเธอเป็นอะไร
เธอถึงช็อกน็อกหมดสติหัวใจล้มเหลว

ก่อนหน้านี้มีใครอยู่ด้วย แล้ว ทิ้งเธอไปไม่ช่วยเหลือ
หรือทำร้ายเธอแล้วก็ทิ้งศพเอาไว้
หรืออยู่คนเดียวแล้วไม่มีใครช่วย
ก็เลยหมดสติเสียชีวิตอยู่ที่บ้านอันนี้ก็ไม่รู้
นี่นะฮะนี่คือนางสาวรัติกาเกียรติกล้องนนนะฮะอายุสี่สิบสองปีนะ
ซึ่งเสียชีวิตนะครับแฟนนุ่มหายไปนะครับท่านผู้ชมครับ
คุณแม่บอกว่าการเสียชีวิตของลูกสาวเนี่ย

เพราะทรัพย์สินของลูกสาวที่ปกติจะติดตัวอยู่เนี่ยมันหายไปด้วย
วันที่ไปเจอศพลูกสาวเนี่ยนะครับ
ข้อมือซ้ายของลูกเนี่ยปกติลูกใส่สร้อยข้อมือทองคำน้ำหนักสองบาท
ข้อมือข้างซ้ายนี่หายไป
เงินในกระเป๋าสตางค์เนี่ยปกติลูกจะต้องติดตัวไว้เป็นเงินสดเนี่ยเยอะกว่านี้
แต่ในกระเป๋าสตางค์มันเหลืออยู่แค่หนึ่งพันสามร้อยบาท
แม่บอกผิดปกติเพราะแม่รู้จักลูกสาวดีปกติต้องมีเยอะกว่านี้
มีทรัพย์สินของลูกที่หายไปอีก ก็เป็นเรทข้อมือทองคำน้ำหนักสี่บาท
แหวนทองคำหนึ่งสลึงอีกสองวงสร้อยคอทองคำหนึ่งบาทอีกสองเส้น
นี่คือสิ่งที่ลูกสาวใส่ติดตัวเป็นประจำแต่มันหายไปหมดนะฮะ
ท่านผู้ชมครับจากข้อมูลของนางสาวรัติกานะครับ ที่เราได้มานะครับคือเธอเนี่ย
กับแฟนเก่าไปแล้วก็มีแฟนใหม่ ที่มาอยู่ด้วยกันที่บ้านหลังเนี้ย
ที่แฟนใหม่จะหายตัวไปนะครับติดต่อไม่ได้นะขณะนี้
คืนวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมเนี่ย ที่แม่ก็บอกว่าคุยครั้งสุดท้ายกับลูกสาวได้ในคืนวันนี้
แฟนเก่าเขาก็คุยครั้งสุดท้ายได้ในคืนวันนี้เช่นกัน

ค่ะเขาบอกเลิกกันด้วยดียังเป็นเพื่อนกันได้
ถูกต้องฮะยังติดต่อพูดคุยถามถ่ายสารทุกข์สุขดิบกันอยู่
ซึ่งเขาบอกว่าเขาก็เจอครั้งสุดท้ายไม่ใช่เจอคุยกันครั้งสุดท้ายเนี่ยติดต่อกันได้เนี่ย
ก็คือคืนยี่สิบสามสิงหาคมเหมือนกับแม่เหมือนกัน นะฮะ
วันนี้แฟนเก่าเขาก็มาด้วยนะฮะเพราะว่าคุณแม่เขาก็ไปตามแฟนเก่าของลูกให้มาช่วยดูที่บ้านอะไรพวกนี้ว่าเออไม่อยู่บ้านมาช่วยแม่ดูหน่อยแม่อยู่ประจวบบ้านลูกเนี่ยอยู่สมุทรปราการ ที่บางเสาธง
แฟนเก่าของผู้ตายเนี่ยบอกกับคุณระวีการผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
เล่าเรื่องราวต่างให้ฟังนะครับตอนที่มาช่วยแม่เก็บของเนี่ยแล้วก็เปิดแชทไลน์ให้ดูเหมือนที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่
ได้ สามสิบเจ็ดนาทีกับอีกสามสิบสองวินาทีเขาให้ดูเลยนะฮะ แล้วก็บอกว่าก่อน
จะเลิกกันเนี่ยเคยคบหากันอยู่เจ็ดแปดปีตัวเขาเนี่ยแฟนเก่า
ก่อนนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าห้องเก็บของบนบ้าน ของผู้ตายเนี่ย
เขาจะมีปืนบีบีกันยังอยู่เลย ยังมีอยู่เลยนะครับ ตอนที่เลิก ค่ะ
กันก็ตกลงเลิกกันด้วยดีนะเลิกกันแล้วยังเป็นเพื่อนกัน เวลา
มีอะไรเขาก็ติดต่อหากันปรึกษาเรื่องงานเรื่องค้าเรื่องขาย
เขาเนี่ยไม่เคยมีปัญหาอะไรกับตัวแฟนใหม่ของผู้ตายด้วย
เวลาเจอหน้ากันก็คุยกันปกติดี ก็รู้กันดีว่า เขาเนี่ยคือ
แฟนเก่าส่วนอีกคนนึงเขาคือแฟนใหม่ เราก็เลิกกันไปแล้ว
แต่ว่าเราก็ยังพูดคุยกันอยู่ในฐานะเพื่อนอะไรอย่างนี้นะฮะ
คุยเรื่องอย่างเรื่องร้านเขาถามเรื่องร้านเออเขาเหมือนก็บ่นว่าร้านขาย
ของดีกว่าเดิมแต่เงินไม่ไม่เข้าก็ประมาณเนี้ยตอนที่คุยอะเขาอยู่
คนเดียวสักพักแฟนเขากลับมาเขาบอกแค่นี้ก่อนเขากลับมา
เขาก็วางสายไป บางทีเขาก็ดูเครียดแต่บางทีเขาก็เล่าให้ฟัง
บางทีก็ไม่ได้เล่าอะไรให้ฟังทะเลาะกันบ่อยอะบอกอ่า
เขาบอกแต่ผู้ชายเรื่องทำร้ายร่างกายไม่มีนะ ก็เหมือนแบบทะเลาะ
เรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องภรรยาเก่าเขาเอ่ยเรื่องลูกเขาเอ่ยถามว่าช็อกไหม
ทีนี้การเสียชีวิตของนางสาวรัติกานะครับที่ถูกทิ้งศพ
เอาไว้ที่บ้านตั้งหลายวันเนี่ยนะฮะในสภาพคือขึ้นอืดแล้วเจ้าหน้าที่ว่า
อย่างน้อยก็เจ็ดวันอะ แล้วแฟนใหม่ก็หายไปทรัพย์สินก็หายไปด้วย
ทำให้ญาติยาดของนางสาวรัติกาเขาก็เกิดความสงสัยแฟนใหม่อยู่สองเรื่องด้วยกัน
โดยแม่เนี่ยสงสัยประเด็นที่ว่าทำไมประตูบ้านทั้งประตูรั้วประตูกระจกข้างในตัวบ้านของลูกสาวเนี่ย
มันถูกล็อกจากข้างนอกทั้งหมด ถ้าลูกจะแบบหัวใจล้มเหลวเสียชีวิตอยู่คนเดียวไม่มีใครช่วยเนี่ย
ทำไมประตูบ้านมันล็อกจากข้างนอกทั้งหมดนะ ส่วนน้าชายของผู้ตายบอกว่าไปเจอคราบเลือดบนผ้าม่าน
ลักษณะคล้ายเลือดเปื้อนมือของหลานสาวแล้วไปจับผ้าม่าน อะไรแบบนี้หรือเปล่า
ตะเกียกตะกายขึ้นมาถูกใครทำร้ายแล้วก็พยายามจับผ้าม่านอะไรพวกนี้หรือเปล่าแล้วมันเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นพอดี
เราก็ไปถามเพื่อนบ้านแถวนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ เพื่อนบ้านแถวนั้นบอกว่าเห็นผู้ตายกับแฟนใหม่เนี่ยล่าสุดประมาณกลางเดือนสิงหาคมนะครับ
ตอนนั้นทั้งคู่ก็ช่วยกันทำสวนที่บ้านอยู่แหละ แล้วก็ได้ยินเสียงลักษณะเหมือนพูดคุยกระทบกระทั่งกันเล็กน้อย
ส่วนใหญ่เวลาที่คู่นี้เขาทะเลาะกันเนี่ย เพื่อนบ้านบอกจะได้ยินแต่เสียงผู้หญิง
อันนี้เป็นคลิปของ ผู้ตายที่เขาอยู่กับแฟนใหม่ เขามีทั้งภาพในเฟซแล้วก็คลิปต่างๆที่ถ่ายเอาไว้ ค่ะ
เนี่ยคุณวัติกาแต่ว่าตอนนี้เธอเสียชีวิตแล้วนะแฟนใหม่ยังหาไม่เจอนะฮะว่าไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
เขาเป็นคนเดียวที่น่าจะบอกได้ว่าเกิดอะไรขึ้นอืมนะเพื่อนบ้านเนี่ยบอกว่าเวลาเขามีปัญหากันคู่เนี้ย
จะมีเสียงของผู้หญิงอะไรออกมาบ้างนะครับแต่ก็ไม่เคยได้ยินเสียงทะเลาะรุนแรงอะไรนะครับ
มีเสียงตุ๊บตับอะไรบ้างแต่ก็ไม่ได้เป็นเสียงลักษณะทะเลาะกันแบบรุนแรงนะครับ
แล้วกลางเดือนที่ผ่านมาเนี่ยอย่างที่มีคนเห็นว่าเห็นครั้งสุดท้ายก็ฝ่ายชายเขาไปขายของคนเดียวที่ตลาด ยี่สิบสี่ สิงหาคม
ก็ไม่มีใครเจอฝ่ายผู้หญิงอีกเลยก็ยังคิดกันอยู่ว่าเอ๊ะไปต่างจังหวัดหรือเปล่า
เพื่อนบ้านอีกคนนึงบอกกับคุณระวีการว่าเมื่อวานนี้นะ เป็นวันที่หลายบ้านเนี่ยเริ่มได้กลิ่นเหม็นเน่า นะฮะ
ถึงขนาดที่บางบ้านเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โห กลิ่นเหม็นขนาดนี้เนี่ย ไม่ไปทำงานดีกว่าคุณเขียนมาสอน
ค่ะช่วยกันหาต้นต่อของกลิ่นว่ากลิ่นมาจากไหนมาจากบ้านหลังไหน
หยุดงานลางานเลยอะก็จังหวะคุณแม่กับญาติญาติแล้วก็ตำรวจเข้ามาแล้วเปิดบ้านแล้วก่อน
ก็เลยพบว่าอ้าวบ้านหลังนี้เขาเสียชีวิต
มีครับ ก็ มี อืมวัน อาทิตย์ ที่แล้วผมเหมือนผมได้ มีบ้าง น้องเขา อยู่เขาได้ยิน แต่ ว่า
ยินเสียงเขาทะเลาะกันอยู่แต่ว่าไม่ได้ออกมาดูไงเพราะเขาเหมือนทะเลาะกันบ่อยอะครับ อ่าทะเลาะตัวอยู่ในบ้านหรืออยู่นอกบ้านที่พี่แว่วได้ยิน น่าจะน่าจะในบ้านแต่เสียงดัง เมื่ออาทิตย์ก่อนนะครับผมไม่ผมจำวันไม่วันที่แน่นอนไม่ได้ เสียงดัง อ่าแล้วเสียงที่ทะเลาะอะพอจะใจความได้ไหม อ๋อ เสียงโวยวาย โวยวายทั้งคู่ หรือว่าผู้หญิงโวยวายอยู่คนเดียว ไม่ไม่ได้เลยครับ โวยวาย ได้ยินเสียงผู้หญิง
เขาทะเลาะกันก็ได้ยินแต่เสียงพี่ผู้หญิงแต่บ้านบ้านที่ตรงข้าม
ที่ข้างๆเขาได้กลิ่นสักวันจันทร์ เขาได้กลิ่นวันจันทร์แล้วเขาก็วันอังคารเหมือนแฟนพี่ผู้หญิงเขาแบบหยุดหาหากลิ่นไง แล้วก็นั่นแหละ เขาก็คิดว่าหนูตาย หาไม่เจอว่า ถ้าน้องก็ต้องรอเลยเย็นๆลองถามเขาดูว่าได้ยินเสียงใช่เขาไปทำงานเดี๋ยวเย็นๆก็ถึงจะกลับ เพราะเมื่อวานเขาหยุดเขาหยุดหากลิ่น หากลิ่น เพราะว่าอยู่ๆเขาก็หายเงียบไปเรา
ที่พี่เข้าใจแต่ว่าเขาไปเที่ยวเพราะว่าปกติพี่จะทำงาน

วันสลับพี่ก็เลยไม่ค่อยได้สนใจแต่ที่พี่ได้ยินเขางงเง้งกันบางทีพี่จะกลับขึ้นรถหรือบางทีพี่ก็
แวบพี่ก็จะออกไปอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาหายไปเลยนี่ต่างคนต่างก็มากินนะเนอะคนนั้นออกคนนี้เข้าอย่างพี่
ไม่ได้ว่าเขาจะไปยังไงมายังไงแต่รู้ว่าเขาขายของอยู่ตลาดอะไรประมาณเนี้ย เพราะว่าเขาก็ไม่ได้สูงสิงกับเราอะเนาะ คุณระวีการ ได้ข้อมูลมาว่านางสาวรัติกาที่เสียชีวิตเนี่ย เธอขายของอยู่ที่
ตลาดนัดศรีวารีนะครับที่บางสาวทงสมุทรปราการ ปกติก็จะไปขายของกับแฟนใหม่ที่อยู่ด้วย
กันนี่แหละ นะฮะ วันนี้ก็เลยไปที่ตลาดนะฮะตลาดนัดศรีวารี ตลาดวัดศรีวารีนะครับ ก็พบว่าแผง ค่ะ
ค้าของนางสาวรัติกาเนี่ยญาติญาติเขาก็มาเก็บข้าวของไปแล้วนะครับ เก็บข้าวเก็บของ
แผงค้าไปแล้วนะครับ ส่วนแม่ค้าในตลาดบอกว่าทั้งคู่เพิ่งมาเช่า
แผงค้าขายได้สักสองเดือนเขาก็ไม่ค่อย
อะไรกับใครกันนะ เวลาได้ยินเขาพูดเขาคุยกันเรียกกันเนี่ยฝ่ายหญิงที่เสียชีวิตเขาจะเรียกฝ่ายชายว่ากิมจิ ก็อาจจะเป็นชื่อเล่นอะไรกันอย่างเงี้ยนะฮะ
ก็มีบางครั้งที่ได้ยินเสียงบ่นว่าอะไรกันบ้างนะครับแต่ไม่ใช่การทะเลาะอะไรกัน
ล่าสุดสักประมาณหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา พ่อค้าแม่ค้าแถวนี้บอกว่าเห็นผู้ชายมาคนเดียวนะ
มาขายของอยู่คนเดียวอยู่สองวันด้วยกันคือยี่สิบสี่กับยี่สิบห้าสิงหาคม
แล้วก็บอกกับพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาด บอกว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ผมจะเลิกขายของกันแล้วนะ
แล้วพอสิ้นเดือนเข้าสู่กันยานี้ก็ ไม่เห็นเขาอีกเลยความจริงไม่เห็นตั้งแต่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดแล้วด้วยซ้ำนะ
ก็เลยยังถามกันอยู่ในวันนั้นว่าเอาแล้วน้องผู้หญิงไปไหนล่ะ
ฝ่ายชายเนี่ยเขาบอกว่า ไปแล้ว แต่ไม่รู้ไปไหน
เห็นเขาเปิดร้าน แล้วค่ำมืดประมาณทุ่ม เราจะล้างของซันไลหมด
เราก็เลยเดินไปซื้อแล้วก็ถามเขาว่าพี่ผู้หญิงไปไหนอะพี่ผู้หญิงไปแล้วเขา
เราก็ไม่ได้สงสัยอะไรเออว่าไปแล้วความหมายของเราคือมันค่ำแล้วเขากลับบ้านหรือเปล่า

มีแต่เขาบอกเขาไม่มาแล้วสิ้นเดือนเขาจะไม่มาแล้ว
เขาไม่เคยขายของเจ๊ไม่เคยขายของแล้วทีนี้ถ้าเขาทำคนเดียวเขาก็ไม่ไหวหรอก
เขาว่าอย่างนี้พอสิ้นเดือนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเจ๊จะไม่มาแล้ว
แล้วก็ผัวเขามาขายสองวันสองวันแล้วเขาก็หยุดไปแล้วก็กระทั่งป่านนี้ก็ยังไม่มา
เห็นแต่ว่าผัวเขานั้นนิ่งมากเลยเพราะเขาไม่เคยทำอะไรเมียเขาเลย
ขนาดเมียเขาตีทุบอะไรนี่เขายังไม่เลยคือเฉย
ทำไมเมียเมียชอบชอบทุบเขาเหรอ?

ก็ยังไงอะก็ผัวเมียกันอะประเดี๋ยวเขาก็ดีกันแล้ว
ตำรวจสพบังเสาทงบอกว่าก็ต้องไปติดตามตัวแฟนนุ่มของผู้ตายให้ได้ฮะ
เขาจะเป็นคนเดียวที่ตอบได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ใช่ค่ะก็ถ้าแฟนนุ่มของผู้ตายไม่รู้ไม่เห็น
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตเนี่ยก็ควรจะต้องมาพบกับตำรวจ
ควรจะต้องมาให้ข้อมูลด้วยเพราะว่าตอนนี้กลายเป็นว่าทุกคนก็สงสัย
แฟนนุ่มของผู้ตาย หรือว่าถ้าฟังจากแม่ค้าที่ตลาดบอกว่า
เขามาเมื่อยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าสิงหาคมมาขายของคนเดียว
แล้วบอกว่าอ๋อแฟนผมไปแล้วไม่รู้ไปไหน
มันเกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลานั้น ใช่ไหม ถูกต้อง ถูกต้อง
แล้วจากสภาพศพเนี่ยผลการชนสูตรอย่างละเอียดเนี่ยต้องรอนะฮะ
ตำรวจบอกนะครับเพราะเบื้องต้นคือแพทย์บอกว่าหัวใจล้มเหลว
แต่ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ไม่มีร่องรอยการทำร้ายร่างกาย
มันก็เลยยิ่งเป็นปริศนาเข้าไปอีกว่ามันเกิดอะไรขึ้น
นี่นะคะก็ต้องรอผลสี่สิบห้าวันผลการชนะสูตรอย่างละเอียดนะคะ